วันนี้เป็นวันแรกนะคะสำหรับงานหนังสือมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
แล้วก็หนังสือที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ
บางคนมารอก่อนงานเปิดถึงสองชั่วโมงด้วยกันค่ะ
ประชาชนที่ต้องการหาซื้อหนังสือที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ
และพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรต่างมาเข้าคิว ก่อนที่งานจะเปิดนี่นะคะ

โดยแทบทุกบูธจะจัดโซนหนังสือแนะนำที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไว้หน้าร้าน
เพื่อให้ประชาชนเลือกสรรได้ง่ายขึ้นในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดร้อยละสิบห้าด้วย
แล้วก็หนังสือออกใหม่อย่างสถิตณสวงสวรรค์นิรันดร์ค่ะ
ซึ่งก็รวบรวมข้อมูลงานพระราชพิธีพระบรมศพ ในจดหมายเก่าและเอกสารต่าง

ส่วนประชาชนรายนี้นะคะบอกว่าตั้งใจจะมาหาซื้อหนังสือเกี่ยวกับพระราชประวัติในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพราะว่าคิดถึงเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนที่มีโอกาสถวายงานโครงการแก้มลิงที่เขตบางขุนเทียน
ค่ะ อยากได้ไว้เป็นที่ระลึกซึ่งครั้งหนึ่งเราเคยรับราชการ
ซึ่งเคยเป็น ทำงาน ร่วมกับท่านคือโครงการแก้มลิงอย่างนี้
เราก็อยากจะ หาหนังสืออันนั้น มาเก็บไว้เพื่อจะได้ดูความหลัง
เก็บไว้แล้วก็ให้เก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูได้เห็นได้ทราบประวัติต่าง
โดยงานมหากรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่ สิบ โมงถึง สาม ทุ่มค่ะ